ที่ผ่านมานะคะเป็นงานที่รองนายกรัฐมนตรีค่ะ
บรรยากาศภายในงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์
ก็มีการออกร้านแสดงสินค้าทางวัฒนธรรมจำนวนมากด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมจากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ร้านค้าสี่ภาคภายในงานมหกรรมสินค้าวัฒนธรรมของดีบ้านฉันที่ท้องสนามหลวง
เริ่มเปิดต้อนรับผู้มาชมงานกันแล้วนะคะ
ขณะที่พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนั้นถือฤกษ์ยามดีเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่ผ่านมาค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางมาเป็นประธานในพิธีฉลององค์พระหลักเมืองครบรอบ สองร้อยสามสิบสี่ ปี
โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธี ยี่สิบเอ็ด รูปค่ะ
มีพระพรหมมังคลาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
นอกจากนี้มีการประกอบพิธีพรามและพิธีสงฆ์บวงสวงองค์พระหลักเมือง
พร้อมทำพิธีเททองรูปหล่อหนุมานครองเมืองและจัดแสดงโขนชุดหนุมานครองเมืองจากสังคีตศิลป์
สำหรับศาลหลักเมืองนั้นสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีลักษณะเป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์ มีไม้แก่นจันทร์ประกับนอก สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิ้ว ลงรักปิดทอง
ยอดเสาเป็นรูปบัวตูมภายในกลวงเป็นช่องสำหรับบรรจุดวงชะตากรุงเทพมหานคร
เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทย โดยเฉพาะในวันประเพณีสำคัญจะมีประชาชนเข้ามาสักการะจำนวนมากค่ะ
ด้านนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่างานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้น
กระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียมจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการแสดงรามายณะอาเซียนเฉลิมพระเกียรติจาก แปด ประเทศอาเซียน ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนการแสดงในแต่ละวันตลอดการจัดงานทั้ง ห้า วันค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมจากทุกภูมิภาคของไทยมาแสดงบนเวทีกลาง อาทิการแสดงโขน มีการจัดแสดงว่าวอาเซียน การจัดจำหน่ายสินค้าของดีบ้านฉัน ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
รวมไปถึงนิทัศกาลเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทย
ในราชวงศ์จักรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ของประเทศต่างๆ แล้วก็รายรอบท้องสนามหลวงนี่ก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าของดีบ้านฉัน อาหารสุดยอดของแต่ละจังหวัด
ที่ขาดไม่ได้ก็คือนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชวงศ์จักรี
และก็ นิทรรศการที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง
ของกรุงเทพมหานครมาจนถึง
นอกจากกิจกรรมที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ
ยังมีกิจกรรมไหว้พระเก้าวัดสืบสิริสวัสดิ์เก้ารัชกาล
เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย
และเข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ
งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์นี้
จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ
ท่านใดที่สนใจที่จะมาซึมซับวัฒนธรรมไทย
รวมถึงเรียนรู้วัฒนธรรมอาเซียนก็สามารถเดินทางมาได้
ที่ท้องสนามหลวงโรงละครแห่งชาติ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ